อีกหนึ่งคู่หวานค่ะต้องบอกว่าเป็นคู่หวานแล้วแหละ
สำหรับก้าวจีรายุแล้วก็วีวิโอเล็ต
เดือนที่แล้วเขาเปิดตัวว่าเออกำลังคบคุยกันอยู่
กับความรักในครั้งนี้ว่ามันเป็นยังไง

ซึ่งหนุ่มก้าวเองนะคะเขาบอกว่า
มีความคืบหน้าเรื่องหัวใจอยู่พอสมควร
เพราะว่าพอข่าวออกไปปุ๊บ
พี่เพื่อนเนี่ยแซวกันยกใหญ่
ด้วยความว่าบุคลิกเขาเป็นแบบแนวหนุ่มติสนิดนึง

แต่หนุ่มก้าวก็บอกว่ามันก็มีเสียทรงบ้างนิดหน่อย
แต่ตอนนี้กลับมาเท่แล้วนะคะ
ด้านครอบครัวของทั้งสองก็ไฟเขียวไม่ว่าอะไร
ที่สำคัญคุณยายของสาวีออกอาการ

ชัดเจนขนาดนี้เรียกแฟนได้หรือยัง

ถ้าเรื่องแบบนี้ก็แม่เขาก็จะให้ผมเป็นคน
เลือกเอง เลือกของทางเดินของเราเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าวีก็มีโอกาสได้เจอกับคุณแม่แล้วเนอะ

อะไรอย่างเงี้ยทำงาน มันด้วยกันมาตั้งนานแล้ว ร่วมงานกันเนาะ
เหมือนลูกรักใครแม่ก็รักด้วยอะไรประมาณนี้ได้ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่

ตอนนี้สถานะคือเราเรียกว่าแฟนได้แล้วเนอะ เรากับวี

เออเขินแทนเนอะ
วันก่อนมาในรายการเรื่องนี้ต้องขยาย
ถ่ายรูปคู่อมยิ้มกุ้มกิ่ม กุ้มกิ่มใช

พี่คือคู่นี้เนี่ยเขาเคยร่วมงานกัน
แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้สารสัมพันธ์

เดือนแต่ก็เป็นคู่ที่เข้ากันดี

น่าจะรู้เรื่องเพราะว่าเขาน่าจะเคมีตรงกัน